ต่อเนื่องกันที่เหตุการณ์ที่จังหวัดปัตตานีค่ะที่ตลาดนัดบ่อทองกลางอำเภอหนองจิกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้คนร้ายใช้รถจักรยานยนต์บอมคนร้ายทำทีเป็นชาวบ้าน
จอดรถจักรยานยนต์เอาไว้หน้าตลาดครับ
แล้วก็เดินหายเข้าไปในตลาดหลังจากนั้นกดระเบิดค่ะ
อ่า ระเบิดติดอยู่ที่รถจักรยานยนต์เป็นระเบิดแสวงเครื่องสิบกิโลอะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพนะคะหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุแค่สิบสี่
แล้วก็มีชาวบ้านมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ็บเก้าคน
ไปตรวจสอบเหตุรถจักรยานยนต์บอมริมถนนหนองจิกโคกโพตำบลบ่อทอง
อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะจุดเกิดเหตุก็คือริมถนนหน้าตลาดนัดบ่อทองนะคะ
มีซากรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงดำคาดว่าเป็นรถที่คนร้ายซุกระเบิด
เพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเละทั้งคันนะคะชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่วเลย
แรงระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพหนึ่งในนั้นคือเด็กชาย
ไอดินฟิตลียะโกอายุสิบสี่ค่ะ
เสียชีวิตขณะที่นั่งอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์ที่ชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
ตามตัวเนี่ยมีแผลจากสะเก็ดระเบิดเต็มไปหมดเลยนะคะ
สะเก็ดระเบิดตามร่างกายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนองจิก
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเก้าคนค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัย
สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบสาม สี่นาย
ชาวบ้านถูกสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บห้าคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารและโรงพยาบาลหนองจิก
ในจุดเกิดเหตุมีรถยนต์เก้าคันรถจักรยานยนต์หกคันได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
รวมถึงร้านค้าที่อยู่แถวนั้นนะคะก็โดนสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายไปเช่นเดียวกัน
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าพฤติการของคนร้ายเป็นแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยสี่นาย
ก็ยืนดูแลความปลอดภัยอยู่หน้าตลาดนัดบ่อทอง
คนร้ายทำทีเป็นชาวบ้านค่ะขี่รถจักรยานยนต์มา
จอดทิ้งไว้หน้าตลาดริมถนนน่ะนะคะแล้วก็เดินหายไปในตลาด
พอสบโอกาสกดชนวนระเบิดเป็นระเบิดแสวงเครื่องซุกเอาไว้ในรถจักรยานยนต์น้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมค่ะ
จนทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะครับพลตำรวจรีปิยวัฒน์เฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบชุดเดิม
ที่ก็เคลื่อนไหวก่อเหตุอยู่ในพื้นที่น่าจะมีการวางแผนเฝ้าติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยมาโดยตลอด พอสบโอกาสก็เลยก่อเหตุนี้นะคะขอประณามค่ะว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำที่โหด
เยี่ยมช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนช่วงที่พี่น้องมุสลิมถือศีลอดด้วยนะคะ จากการตรวจสอบพบว่ารถจักรยานยนต์บอม ครับ
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเคยถูกแจ้งหายเอาไว้ ที่สภ.จะนะจังหวัดสงขลาเมื่อสองปีก่อน
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะเดี๋ยวต้องดูว่ามันไปเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มไหนบ้าง
เจ้าหน้าที่บอกว่ารอสักสองสามวันน่าจะรู้ตัวคนก่อเหตุนะคะ
เราที่เป็นฝ่ายป้องกันก็ลำบากนะ แต่ก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ ใช่ค่ะ